สำหรับใครชอบกินช็อกโกแลตมายกมือได้เลยคุณผู้ชม
เชื่อเลยว่าหลายคนชื่นชอบ ตอนนี้ช็อกโกแลตมาร์สมีปัญหานะคะ
เพราะว่าต้นสังกัดเรียกกลับคืนใน ห้าสิบห้า ประเทศแล้ว
เพราะว่าเจอพลาสติกค่ะ มาสค่ะบริษัทผู้ผลิตช็อกโกแลต
รายใหญ่ของโลกเปิดเผยเลยว่า ขอเรียกคืนผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตของบริษัทที่วางขายใน ห้าสิบห้า ประเทศ
ซึ่งช็อกโกแลตที่เรียกคืนคุณผู้ชมตั้งใจฟังมีช็อกโกแลตยี่ห้อมาร์ส
การเรียกคืนครั้งนี้เป็นเพราะว่าเดือนที่แล้วมีผู้บริโภคคนหนึ่งในเยอรมนี
เจอเศษชิ้นส่วนพลาสติกในช็อกโกแลตยี่ห้อสนิเกอร์ซึ่งผลิตในโรงงานช็อกโกแลตของมาร์ส
ควรรับประทานก่อนวันที่ สิบเก้า มิถุนายนปีนี้ ถึงวันที่ แปด มกราคมปี หกสิบ ก็คือปีหน้าค่ะ
ส่วนการเรียกคืนสินค้าจะเกิดขึ้นในยุโรปซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ครอบคลุมมาถึงสหรัฐอเมริกา
แต่อย่างไรก็ตามไม่ได้มีการเผยจำนวนสินค้าช็อกโกแลตที่ถูกเรียกคืน
แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยมูลค่าความเสียหายจากการเรียกคืนผลิตภัณฑ์ทั้ง ห้าสิบห้า ประเทศนี้ด้วย
เป็นหนึ่งในบริษัทผู้ผลิตอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วก็ผลิตช็อกโกแลตมากถึง ยี่สิบเก้า ยี่ห้อ
โกแลตทั้ง๒๙ยี่ห้อนี้หลายคนโปรดปรานนะคะ
กว่า สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านล้านบาทเลยทีเดียว
ก็ถึงแม้จะครอบคลุมมาไม่ถึงสหรัฐไม่ถึงเอเชีย

ย้ำเป็นช็อกโกแลตที่เกิดจากโรงงานผลิตในเนเธอร์แลนด์เท่านั้นนะคะ